โรงพยาบาลที่ทำการรักษาประชาชนนครสวรร
คือความหมายของชื่อโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์
ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระราชทานให้
อีกทั้งยังมีพระมหากรุณาธิคุณ
เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารบริการหลังใหม่
เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปี สองพัน
โดยส่งเล็งเห็นความสำคัญของการรักษาพยาบาล
ประชาชนในพื้นที่กว่า แปดแสน คน
และยังพัฒนาเป็นโรงพยาบาลศูนย์
รองรับผู้ป่วยในจังหวัดใกล้เคียงอีกสี่จังหวัด
ถือเป็นโรงพยาบาลที่มีอุปกรณ์ทันสมัยที่สุดในขณะนั้น
ในวันเดียวกันได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้น
เมื่อกำแพงฝั่งตรงข้ามโรงพยาบาลพังลง
คลื่นมหาชนจึงหลั่งไหลเข้าไปเต็มถนนอัฐกวี
ซึ่งเป็นเส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน
หวังจะชื่นชมพระบารมีอย่างใกล้ชิด
จนรถพระที่นั่งไม่สามารถเคลื่อนผ่านได้

จึงส่งพระดำเนินผ่านประชาชนเข้าไปในโรงพยาบาล
เนื่องจากมีคนมาชมพระบารมีท่านมาก
บริเวณสี่แยกคนเนี่ยแน่นมาก
รั้วของฝั่งแฟลตพักแพทย์เนี่ยพังลงมานะคะ
แม้กระทั่งต้นมะขามเทศซึ่งมีหนาม
พอรั้วล้มคนเนี่ยเต็มถนนเลย

ท่านต้องเสด็จพระราชดำเนินมา
ระยะสี่แยกมานี่ก็หลายเมตรนะ
เข้ามาถึงตัวโรงพยาบาล
แล้วพอท่านทำพิธี เสร็จแล้วเนี่ย
และบังเอิญท่านก็ถามท่านผู้ในการว่า
จะให้ประชาชนเห็นท่านชั้นไหน

โอ้โหประชาชนเต็มถนนหมดเลยค่ะ

เสียงประชาชนค่ะเหมือนดีใจอะ
ดีใจที่ได้เห็นท่าน
ด้วยพระราชหรือไทยที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา
ทำให้ชาวนครสวรรค์ได้ชื่นชมพระบารมีอย่างทั่วถึง

ได้จัดนิทัศกาลถาวรบริเวณชั้นหนึ่งของอาคาร
เพื่อให้ชาวนครสวรรค์ได้ระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
และในอนาคตเทศบาลนครสวรรค์

บริเวณมนตบพระพุทธบาทจำลอง

เพื่อรวบรวมภาพประวัติศาสตร์ เก้า ครั้ง

ไปประกอบพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่

ไปทรงปิดทองพระพุทธบาทจำลอง
เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพัน

อุโบสถวัดพุทธมงคลนิมิตรด้วย
หลังจากนั้นยังทรงเยี่ยมราษฎร
ริเวณโรงเรียนการช่างสตรีนครสวรรค์สร้างความประทับใจแก่ประชาชนจำนวนมาก วันนั้นเราร้อยข้อพระกรถวาย

กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่เสด็จ
เรียกว่าใส่ไปทั้งชีวิตเลย

ต้องดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้

พระบุญบารมีแห่งพระองค์ท่านนะที่ได้แผ่มาถึงจังหวัดนครสวรรค์
ให้กับพวกเราชาวนครสวรรค์
ทุก ถนนทุก พื้นที่ในจังหวัดนครสวรรค์
ท่านเสด็จเกือบทุกจุดที่สำคัญสำคัญทั้งหมดนะ
โดยเฉพาะทางด้านศาสนาหรือการดูแลรักษา
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆนะฮะ
ท่านก็จะทรงชี้แนะให้นำมาปฏิบัติ
ก็เป็นสิ่งที่พวกเราต้องจดจำแล้วก็ดูแลต่อไป
ตามที่เป็นพระราชประสงค์ของพระองค์ท่านด้วย
ทุกรอยพระบาทที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ประทับลงบนแผ่นดินปากน้ำโพ
ยังคงความปราบปลื้มแก่ชาวนครสวรรค์
และจะอยู่ในใจของลูกหลานตราบนานเท่านาน
องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์
ได้น้อมนำโครงการพระราชดำริ
ของ สมเด็จพระปรมินทมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่เก้า
ในเรื่องของ ถ้าน้อมนำ
เอาเรื่องของฝายชะลอน้ำและ
ที่ พวกเราพี่น้องชาวจังหวัดนครสวรรค์

อำเภอชุมตะบงเนี่ยซึ่งเป็น ที่ราบชัน
แล้วก็มีปัญหาเรื่องภัยแล้ง
ซึ่งไม่สามารถมีน้ำใช้ได้โดยตลอด
และน้ำ หลากเนี่ยมาก็สูญสิ้นไปโดยไร้ประโยชน์
เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้ ตั้งงบประมาณ
แล้วก็มาสร้างความรู้ให้กับพี่น้องประชาชนที่นี่
ทำความเข้าใจในเรื่องของฝ่ายชะลอน้ำ
เพื่อเป็นโครงการ ฝายชะลอน้ำพอเพียงตามรอยพระราชดำริ
ขอขอบคุณสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย